ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่จะต่อลมหายใจ

คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับครอบครัวที่มีวิกฤต
ในวันนี้ที่หาทางออกไม่ได้มาจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เป็นครอบครัวที่มีสมาชิกทั้งหมดสี่คน
คนแรกนี่ก็คือเด็กฝาแฝดนะครับ
แต่อีกสองคนนี้ก็คือคนชะลา
ทั้งสี่ชีวิตนี้อยู่ในบ้านหลังนี้ครับ
แล้วพวกเขาฝั่งหนึ่งกำลังอ่อนแรง
แต่อีกฝั่งหนึ่งกำลังเจริญเติบโต
วัยนี้จริงแล้วต้องการคนดูแลด้วยกันทั้งคู่
แต่พวกเขาต้องดูแลซึ่งกันและกัน
ตามมีตามเกิดตามยัตถากรรม

ชมภาพเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
ทุกวันนี้ตาซ้ายฉันก็มองไม่เห็นแล้ว
มองไม่เห็นมาตั้งสี่ห้าปีแล้ว
ตาขวาก็เห็นลาง

ฉันน่ะเกือบโดนรถชนแล้วที่หน้าโรงทอ
ดีนะคนแถวนั้นเขามาเห็นไม่
ฉันก็โดนรถชนตายไปแล้ว

ฉันชื่ออำพรนาคา

ยายแจ้วยายแจ้วอายุหกสิบสี่ ปี
อยู่กันสี่คน
มีตาแล้วก็มีดิฉัน
แล้วก็มีหลานแฝดสองคน

ตอนนี้ฉันก็ทำมาหากินอยู่คนเดียว
บางทีคนใจดีเขาก็จ้างไป

โกยขี้ไก่บ้าง

ฉันก็ต้องไปทำขนมขาย

เวลาทำขนมตาเขาก็มีหน้าที่ก่อไฟ

หลานก็มีหน้าที่ตัดใบตอง

แล้วก็มาช่วยตักขนมใส่ใบตอง

พอห่อเสร็จก็นึ่งเสร็จ
แล้วก็พากันเอาไปขาย
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าขายได้ทุกวันนะ
มันก็ แล้วแต่เป็นบางวัน
ขายายเนี่ยมันไม่ค่อยดี
ทีนี้เวลายายทำขนมออกไปขาย
อะไรไปขายน่ะมันนึกอยากจะล้ม

บางทีที่ไม่ไม่สมควรจะล้มเนี่ย
มันก็ไปเฉยเลยนะ

หมอเขาบอกว่ายายเป็นเข่าเสื่อมขั้นสุดท้าย

แต่นี้ยายก็ผ่าไม่ได้
ยายสงสารไม่มีใครหาเลี้ยงหลานยาย

ก็เลยต้องซื้อยาเขามากินเอา
ตอนนี้สังขารยายก็ไม่ค่อยดี

พี่คะช่วยหนูซื้อขนมหน่

ทีนี้ก็ยายเขาทำอยู่คนเดียว
ผมก็ตอนนี้ผมทำงานไม่ไหว
เพราะร่างกายผมก็ ออดแอด
เป็นโรคความดันโลหิตสูง

ผมเดินไปส่งหลานไปโรงเรียน
ผมเดินไปได้ครึ่งทางก็เกิดอาการหน้ามืด
ตรงไหนถ้ามีที่ยืนผมจะเกาะกำแพง
หลานบอกว่าตาหายหรือยัง
หนูจะไปโรงเรียนเดี๋ยวโรงเรียนจะเข้าแล้ว

พอมีแรงดีผมก็แข็งใจเดินไปส่งหลานถึงโรงเรียน
ฉันต้องมารับเลี้ยงหลานตั้งแต่เขาอายุสามเดือน
พ่อแม่เขาเลิกกันไปทำยังไงได้ล่ะ

เขายังบอกว่าตัวเจ้าของยังจะเอาไม่รอดเลย

เราไม่ใช่คนเดียวด้วยนะสองคนนะเขาว่าอย่างนี้

บอกงั้นก็ลูกหมูลูกหมาก็ยังเก็บมาเลี้ยง
อันนี้ลูกคนจะให้เอาไปวางทิ้งไว้ตรงไหน
ให้ไปอยู่กับคนอื่นก็มันจะเหมือนอยู่กับปู่ย่าตายายหรือ
คิดที่แรกเลยคิดว่าตัวเองนี่ทำอะไรไม่ไหว
ก็ให้แต่ยายก็หาเลี้ยง
ยายก็บอกตาว่าตราบใดที่ฉันยังทำไหวอะ
แกก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอก

ขนาดคนหาก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลย
ก็บอกเรื่อยเลยนะอันนี้บอกประจำเลยนะ

ยายก็อยากจะเอาเก็บไว้ทำทุนการศึกษาให้หลาน

ถ้ามันพอจะเหลือก็จะเอาไปทำทุน
ยายมีตู้อยู่ใบหนึ่งยายก็นั่งมองมันอยู่

ยายก็จะไปซื้อพวกผลไม้มาใส่ขาย
หนูรักตากับยายมากเลย
หนูเป็นห่วงตากับยายมากเลย
พอจอบโลคให้ยายมากี๊
คุณผู้ชมครับและนี่คือภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวของคุณยายแจ้วนะครับ
ซึ่งมาจากอำเภอปากช่อง
เขาบอกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็เปรียบเหมือนไม้ใกล้ฝั่ง
รอวันที่จะผูกพังจากลูกหลานไปวันใดก็ยังไม่รู้
เด็กสองคนนี้ฝากชีวิตไว้กับคุณตาและคุณยาย
ชีวิตของพวกเขาเราได้ชมเรื่องราวชีวิตไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวนี้อยู่กับเราบนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ
ขอต้อนรับครอบครัวของคุณยายแจ้วจากปากช่องครับคุณยายสวัสดีครับ

สวัสดีสวัสดีสวยๆลูก

หวัดดีสวยๆดิ ร้องไห้ทำไมล่ะลูก
น้องออมมันเจ้าน้ำตา ร้องดีจริงๆ

ที่บอกว่าตาบอดเหลือเพียงตาข้างเดียว
แล้วก็มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนี่ยนะครับ

ยายกลับมายายก็จะข้ามถนนมา
ยังไงก็ไม่รู้ทั้งหูทั้งตายายเลยนะ
เหมือนอย่างกับจะไม่ได้ยินรถเลยอะ

มาได้ยินเอาอีตรงมันเฉียวปื๊ดไปเลยอะ
แล้วเรื่องสุขภาพอื่นเป็นยังไงบ้างอะจ๊ะ

เขาบอกว่ายายเข่าเสื่อมขั้นสุดท้ายนะ

เขาบอกว่ายายมีญาติมาไหม
ยายบอกว่าไม่มียายมาคนเดียว
ยายจะผ่าไหม
ยายบอกว่าผ่าไม่ได้หรอกมั้งคุณหมอ
ถ้าผ่าแล้วใครจะหาเลี้ยงหลานยายล่ะ
เขาก็บอกว่าถ้าเกิดยายเดินไม่ได้แล้ว
แล้วยายจะไม่ยิ่งหนักเหรอแล้วมันจะ

ตอนนี้อย่าเพิ่งให้ยายผ่าเลยนะ
ถ้างั้นหลานยายยังเล็กเลยห้าหกขวบ

ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองจัดยาให้ยายกิน

ยายก็บอกมีแต่ไม่มากนะ
เอาไปแค่ครึ่งเดียวก็แล้วกัน
ยายก็บอกเอาไปลองกินดูนะยาย
ถ้ามันดีขึ้นแล้วก็ยายค่อยมาใหม่
ยายก็กินยาเขามาทุกวันนี้ยายก็ค่อยยังชั่วมา
แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกเพราะมันล้มหลายหน
แล้วเวลาไปขายของบ้างในบ้านบ้าง
ถ้าสะดุดอะไรนิดนึงนี่คือไปเลยนะ
ไม่มีแบบว่าจะยั้งกลับมาอยู่อย่างคนอื่นเขาได้

ทุกวันนี้รายได้ที่ได้มามาจากทางไหนบ้างอะยาย
ก็เนี่ยได้มาจากทางยายคนเดียวนี่แหละ

บางวันยายก็ไปรับจ้างเขา
บ้านเขาตามไปดายย่า
เขาก็ให้ยายสามร้อยเขาสงสาร

เสาร์อาทิตยายก็เอาหลานไปด้วย
บางทีหลานยายก็ไปรับจ้าง
เขาล้างจาน

วันนี้จะล้างจานไหมจะให้ตังค์ไหม

ต้มข้าวต้มผัดแล้วก็พวกขนม

แปบอะไรพวกนี้ขนมไทยเราเนี่ย

ทำมาเผื่อทีมงานด้วยโถแม่คุณ
นี่ขนมของคุณยายที่ทำมา
นี่คือขนมขนมต้ม
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมลูกเขาเรียกขนมอะไรลูก ใช่ไหมลูก
ขนมต้ม ขนมต้มลุงเรียกถูกเนอะ

แล้วนี่เรียกว่าขนมอะไรจ๊ะแม่ค้าจ๋าเนี่ย
สาคูขายของได้แล้วด้วย
สาคูนี่ขายยังไงจ๊ะแม่ค้า?

ยี่สิบ กล่องละยี่สิบบาทเอง
สาคูนี่อร่อยไหมอะแม่ค้าจ๋าคุณยายทำอร่อย
ไหม อร่อย ไหน อร่อยไหมอร่อย
แล้วเด็กลูกหนูชอบกินอะไรอันนี้ฝีมือของใครเนี่ย ฝีมือใครทำอันนี้ของใคร
ฝีมือใครทำใบตอง ใครลูกน้องออม
ยายแจ้วกับน้องไอซ์เอาน้องออมแล้วน้องออมทำอะไรลูก
ออมทำอะไร เนี่ยข้าวต้มอันนี้น้องออมช่วยทำอะไรได้บ้างลูก
เอากล้วยใส่ข้าว เอากล้วย
ใส่ข้าวอาเก่งจังเลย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

มันคิดมันบอกไม่ถูกมันฟุ้งซ่านไปหมด
ก็เห็นผ้าของหลานตากอยู่ชุดนักเรียนเนี่ยครับ
ไม่เอาดีกว่ามันก็ฟางเชือกเลย
ก็มีแรงบันดาลใจก็คือเห็นชุดนักเรียนของหลานแขวนเอาไว้

เพราะว่ายังไงก็อยู่กันมาขนาดนี้แล้วนะ

ต้องเลี้ยงเขาดูอนาคตของเขา

ผมเป็นกำลังใจให้นะยายด้วยนะ

ถ้าเผื่อว่าได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งที่จะไปต่อชีวิต
ยายคิดว่าจะนำเงินนี้ไปทำอะไรครับ
ที่หนึ่งเลยนะยายก็จะเอาไปเก็บไว้ให้หลานบ้าง
ให้เขาไว้ เวลาไว้ทำทุนการศึกษาเขาบ้าง
แล้วยายก็จะเอาไปลงทุนขายของมั่ง
แล้วยายก็เอาไว้รักษาตัวเองมั่ง
แต่ต้องเอาไว้ให้หลานนี่แหละ
เปิดเทอมยายกลัวมันไม่มีเสื้อผ้าเนี่ย

เขามีแต่คนเขาให้มาที่เขาลูกเขาไม่ใส่แล้ว

ก็คือห่วงสองคนนี้เด็กนี่
แต่ร่างกายและสุขภาพทั้งคุณตาและคุณยายก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ

คุณผู้ชมครับเราได้ทราบเรื่องราวชีวิตของคุณยายและคุณตานะครับ
ซึ่งแกก็เท่าแชะแลแก่ชะลามากแล้วนะครับ
แต่ว่าต้องการทุนชีวิตสักก้อนหนึ่ง

เพื่อเป็นทุนการศึกษาของเด็กฝาแฝดคู่นี้นะครับ
เรามาเอาใจช่วยกับครอบครัวของคุณยายครับ

เขาจะสามารถกู้วิกฤตด้วยการตอบคำถามให้ถูกถึงสี่ข้อหรือไม่
เพราะถ้าตอบถูกทั้งหมดถึงสี่ข้อนะครับ
จะได้รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เรามาเอาใจช่วยกันในช่วงหน้าครับ

ยอหญิงอยู่หลังพยัญชนะใด
ชอช้างวิ่งหนีชอโช รามสีคอกระเชอคู่กันยอหญิงสูภาหนูชอบเรียนไหมวิชา

ในภาพนี้ มีรูปวงกลมทั้งหมดกี่รูป
สามเหลี่ยม มัน เป็นแบบ นี้ ค่ะ เดี๋ยว เป็น แบบ แบบ นี้ค่ะ
วงกลมเป็นแบบนี้ค่ะ